นั่นก็คือเด็กชายโพค่ะ

ขวบนะคะลูกชายของพี่ชาคริส

นี่สี่ขวบแล้วคุณผู้ชมโตวันโตคืนค่ะแถมยังเป็นนุ่มเนื้อหอมค่ะ
พ่อแม่ชวนทำยูทูปทำคลิปอะไรก็โดนใจพี่ป้าน้าอา

งานนี้นะคะพ่อแม่บอกโอ้โหสุดแสนจะภูมิใจค่ะโดยเฉพาะพ่อชาคริสค่ะ

เฮียวแสนสนปนน่ารักของลูกชายไม่ว่าจะเป็นการตั้งคำถามค่ะ
เป็นเจ้าหนูจำใหม่ก็คือถามทุกอย่าง
ไปโรงเรียนก็ถามจนคุณครูไม่รู้จะตอบยังไงแล้วคุณผู้ชม
โดยเฉพาะเนี่ยค่ะลีลาการใส่เสื้อตุ๊กแก่

คือน้องชอบมากคือชอบจริงไม่ได้ชอบทำคอนเทนต์เลย

ขนาดที่ว่าขอใส่ไปโรงเรียน

ลัวเพื่อนร้องไห้

ไม่เป็นเจ้าของทรงเจ้าของสวนแล้วนะน้องโพ
เป็นไรอะ จะเป็นตลกอย่างเดียว จะเป็นตามแจ๊ดชวนชื่น

น้องโพก็ตอนนี้ปิดเทอมอยู่ฮะก็สนสุด

แล้วก็พูดจาก็เรียกว่าอะไร
คุยกันรู้เรื่อง คุยกันรู้เรื่องคำถามเยอะ

ก็ยังเป็นอยู่ก็มีความตลกอยู่ในตัวตลอด
วันนั้นก็ถามเป็นไงลูกตกลงโตไป

สงสัยจริงนะวันก่อนน้องโพเจอพี่แจ๊ค

โชคดีนะที่น้องบอกว่าป้า

ฉลาดจังเลย
เจอน้องสายขิมก็คือน้องยายา

แล้วจะขอแบบว่า เออแล้วแบบน้องโพแบบไม่เอาไม่เอาอะไรอย่างเงี้ยเออ ถ่ายรูปกัน
น่ารักจริงน้องโพลเนี่ยแววแบบมาเลยนะคะคุณผู้ชม
รับรองวงการตลกต้อนรับนะตลกซุปตาเลย